และเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาเท่านั้นเองนะคะ

บินมาต่อยนักเรียนที่เข้าแถวอยู่
นักเรียนเข้าแถวว่ามันเยอะขนาดไหนค่ะ

ก็ต้องพาไปส่งที่โรงพยาบาลแบบนี้นะคะ
เขาได้รับแจ้งเหตุนักเรียนถูกพึ่งต่อย
ที่โรงเรียนบ้านบางขออภัยค่ะ
โรงเรียนบ้านทางหวายตำบลคลองวาน
อำเภอเมืองประจวบคีรีขัน
รถกู้ชีพไปพร้อมกับอาสาสมัครมูล
นิธิสว่างประจวบธรรมสถาน
ไปช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นสิบสิบรายโดยเฉพาะนักเรียน
ที่มีอาการแพ้ไปส่งโรงพยาบาลเลยค่ะสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเที่ยงขณะที่ครูกำลังให้นักเรียนป หนึ่ง ถึงป หก ยืนเข้าแถว
เพื่อไปรับประทานอาหารกลางวันที่โรงอาหารระหว่างนั้นค่ะ
ลมมันแรง พัดมาวูบใหญ่เลยแล้วเห็นไหมเนี่ย
พอลมมันพัดกิ่งไม้มันก็จะไหวแบบนี้
แล้วมันมีรังพึ่งอยู่บนต้นไม้ค่ะ

พึ่งมันคิดว่ามันจะมีใครมาทำร้ายมัน
มันก็แตกรังออกมาและ
นักเรียนที่ถูกรุมต่อย
พอโรงเรียนระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุสุดวิสัยจริงๆไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้ในช่วงเย็นคือเล่าย้อนไป
เมื่อวานนี้มีวัยรุ่นเข้ามาเตะฟุตบอลในโรงเรียน
แล้วลูกฟุตบอลมันกระเด็นไปถูก
รังพึ่งรังพึ่งแตกรังไปแล้วช่วงหนึ่ง
แต่เป็นเย็นไงไม่มี

แต่มันก็ยังมีอาการดุร้ายอยู่อย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะ
อย่างไรก็ดีทางโรงเรียนจะได้ประสานไป
ยังอบตคลองวานให้ดำเนินการตัดทำลายรังพึ่ง
ทิ้งออกไปเลยเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน
ตอนนี้ก็มีอยู่หลายรังเหมือนกันนะคะ